สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงบ่ายแบบนี้เจอกับเราสองคนวันนี้วันวาเลนไทยด้วยนะคะ
เจอกับคุณพลอยค่ะและดิฉันเชอรี่นะคะเป็นยังไงคุณความรักจุกอกไหมคะวันนี้
โอ้ยจุกอกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่ใช่ความรักของเราสองคนอย่างแน่นอน แต่ว่าเป็นความรักของคู่รักในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะอย่างเชนธนาแล้วก็เจเจมส์ เป มิกานะ คะต้องบอกว่าทั้ง ค่ะ คุณ เจมส์ค่ะ
คู่เนี่ยเพิ่งจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาไปหมาดๆล่าสุดมีกิจกรรมสุดพิเศษหวานๆต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักในวันนี้กันด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันกับคุณพัทรวดีสันไทยพรค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐขอพาคุณผู้ชมมาสัมผัสโมเมนต์หวาน
ต้อนรับวันวาเลนไทยกันถึงจังหวัดเชียงรายค่ะ
กับกิจกรรมสุดพิเศษที่คู่รักคนบันเทิงจะมาร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรส
บนบอลลูนแบบนี้จะเป็นคู่รัก
กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลบอลลูนแฟนซีนานาชาติกว่า สามสิบสอง ลูก
จาก สิบสี่ ประเทศทั่วโลกยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน
สิงห์ปาร์คเชียงราย อินเตอร์เนชั่นแนลบอลลูนเฟสตา สองพันสิบ
ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ ที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย
โดยประเดิมงานวันแรกด้วยกิจกรรมต้อนรับวันแห่งความรัก
ที่เปิดโอกาสให้คู่รัก ยี่สิบสอง คู่มาจดทะเบียนสมรส
บนบอลลูนลอยฟ้าที่เดียวในเมืองไทย
ผ่านกิจกรรมบอลลูนเลิฟบอกรักบนฟ้าค่ะ

ขาสั่นเลยค่ะเมื่อกี้นี้ ขึ้นไปสูงมากเลย
ก็จริงวันนี้เป็นอีกหนึ่งวาเลนไทยของเรานะ
เป็นปีที่สามของเราแล้วนะครับก็รู้สึกว่าน่าจดจำ
เพราะว่าที่เชียงรายเนี่ยบรรยากาศสวยมากนะครับ
แล้วตอนนี้มาอยู่ที่สิงปาร์คมันก็เป็นแบบว่ามีบอลลูนมีอะไรอย่างนี้
เออมันก็แบบว่าน่าจะจำจนตายแหละ
ใช่ครับเพราะถือว่าเป็นการขึ้นบรรลูนครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะดีใจที่แบบว่าเราได้มาทำอะไรครั้งแรกด้วยกัน
พิเศษด้วย ใช่ใช่เป็นสิ่งที่พิเศษมากเลย
ก็ถ้าใครอยากจะมาเจอบรรยากาศดีแบบนี้ก็ลองติดตามกิจกรรมแล้วกันเนอะ
เพราะว่าทางที่เชียงรายเนี่ยเขาก็จัดทุกปีเลยมั้งนี่ปีที่สอง
พิเศษพิเศษก็ได้เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อย่าไปแบบคิดมากวันวาเลนไทยเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง
เอาให้มันพิเศษก็ได้เผื่อจะได้ชีวิตจะได้สดใสขึ้น

เกิดขึ้นที่งานนี้งานเดียวเท่านั้นค่ะ
คู่รักคู่ไหนที่พลาดโอกาสในปีนี้ไป
ก็ต้องรอติดตามในปีหน้าค่ะ ภัทรวดีสันไทยพร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากไร่สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงรายค่ะ